ส่วนที่จังหวัดสระบุรีค่ะเจ้าหน้าที่บขสที่นี่เนี่ยเขาต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อยเพราะว่ามีเจ้าแมวเหมียวตัวนึงเนี่ยติดอยู่ในบริเวณท่อระบายน้ำทิ้งอะค่ะอยู่ตรงปล่องด้วยนะแล้วได้ยินเสียงมันร้องมานานกว่าห้าวันแล้ว อะ โอ้เฮ้ย
นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่กูภัยกำลังใช้ใบเลื่อยเนี่ยเลื่อยแผ่นฝ้าเพดานห้องทำงานในเทศกิจที่บ่อขอสอจังหวัดสระบุรีเลื่อยจะเป็นช่องโวแบบนี้แหละเพื่อที่จะโผล่เข้าไปมองรอบบนเพดานแล้วตามหาเสียงของเจ้าแมวเหมียวได้ยินมั้ยได้ยินยังได้ยินเสียงยังเสียงเนี่ยยังได้ยินอยู่นะแต่ดูสิคะเรายัง
ท่อน้ำขวางอยู่เห็นไหมอย่างที่เราเห็นคือมันติดอยู่นิดนึง
แล้วเจ้าเหมียวมันก็ตกใจมันจะไม่ยอมให้เอาบ่วงคล้องคอมัน

มันก็เหมือนหนีเดินหนีวนไปวนมาค่ะ
งานนี้พี่เขาต้องใช้วิธีการสุดท้ายแล้วนั่นก็คือ

ใช้ทุบผนังนะใช้ค้อนเนี่ยทุบผนังปูนข้างอาคาร
ข้างจุดท่อน้ำทิ้งตรงนั้นให้มีรูค่ะ
นี่คุณเห็นไหมแล้วยังไง
แล้วเอามือล้วงเข้าไปเลยจับเจ้าแมวเหมียวออกมาอย่างง่ายดาย
ออกมาแล้วจ้าโอ้ยน่าเอ็นดูมาก

หาเจ้าหน้าที่กับคนที่มายืนดูเนี่ยลุ้นกันมากแล้วก็ดีใจมาก
พร้อมกับปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพี่กู้ภัย
ซึ่งต้องบอกว่าปฏิบัติภารกิจนี้ใช้เวลาไปกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ
แล้วก็ดูสิช่วยเจ้าน้องเหมียวตัวนี้ออกมามันน่าเอ็นดูมาก
เจ้าเหมียวตัวนี้อยู่ในสภาพผอมเลยนะหิวโซเลย
เพราะว่าคาดว่ามันจะติดอยู่ในนั้นประมาณห้าวันแล้ว
เป็นแมวเพศผู้สีครีมอายุประมาณสองเดือนนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าน่าจะเป็นลูกแมวจรจัดแหละที่อาศัยอยู่ในบริเวณบขศเนี่ย
ล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่พนักงานที่เป็นคนแจ้ง
เขาขอเจ้าเหมียวตัวนี้เอาไปเลี้ยงไว้เอง
ยินดีด้วยนะตัวเขาชอบแมวอยู่แล้วนะ
ขวัญเอ้ยขวัญมานะเจ้าเหมียวนะเดี๋ยวดูซิว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดี
ชื่ออะไรบขศ เออน่ารัก เออ
น่ารักดี แต่เห็นแล้วนึกถึงแมวที่บ้านอีกแล้ว

เอาน้องทองขาวพังเหรอคะ

บอกว่าช่วงนี้หวัดแมวระบาดใครเลี้ยงแมวอยู่ต้องระวัง

อันนี้ก็เป็นความรู้นะคนที่เลี้ยงสัตว์ก็จะได้ดูแลใกล้ชิด